ขับรถยนต์มานะคะหลังจากนั้น
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าน่าจะขับมาด้วยความเร็วค่ะ
เสียหลักพุ่งชนร้านขายอาหารอยู่ข้างทางนะคะ
ทั้งแม่ค้าทั้งลูกค้าหนีกระเจิดกระเจิง

และพอคนขับลงมาจากรถอาการก็แปลกอีกค่ะ
แปลกยังไงคุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
สังเกตว่ายังไม่มีใครถามอะไรเขาเลยนะคะ
เหมือนเขาคุยกับใครแต่ไม่มีใครคุยกับเขานะคะ
เขาตอบคนเดียวเกี่ยวกับเรื่องของการไปเอาบัตรเจ้าหน้าที่
ขัดขวางเขาไม่ให้ไปเอาบัตรแล้วเขาก็บอกเขาเป็นคนไทยค่ะ
คืองงกันไปหมดนะคะว่าเขาพูดเรื่องอะไรเนี่ยนะคะ
แต่จะสังเกตว่าเสื้อไม่ใส่ หน้ากากอนามัยล่ะ ไม่ใส่ด้วยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ขับรถกระบะมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนร้านขายของชำและร้านขายลูกชิ้นพังยับค่ะ
แม่ค้าหนีตายทันแต่ลูกค้าหนีตายไม่ทันนะคะ
เฉียวที่ขาได้รับบาดเจ็บตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล
ชายคนนี้ค่ะทราบชื่อชื่อว่านายรถสิงสถิตอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวบ้านโคกตะเคราะห์เขาอ้างกับตำรวจ
บอกว่าเกิดอุบัติเหตุก่อนเขาถึงมาพุ่งชนร้านแบบนี้
เพราะถูกรถตัดหน้าไปฟังเสียงเขาค่ะ
เขาบอกว่ารถตัดหน้าเขาเขาก็เลยเสียหลักมาพุ่งชนร้านจนพังยับเยินแบบนี้นะคะ
ทีนี้ก็ต้องไปถามชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ว่า อุบัติเหตุที่เขาบอกรถตัดหน้ามีจริงไหม
ชาวบ้านบอกแบบนี้ค่ะคุณนักข่าวไม่มีไม่เห็นมีรถตัดหน้าเลย
ตอนนั้นกำลังขายของอยู่จู่รถกระบะคันนี้มาด้วยความเร็วค่ะ
เห็นเสียหลักพุ่งเข้าชนเลยเฉียวลูกค้าจนได้รับบาดเจ็บ
ข้าวของในร้านก็เสียหายส่วนคนขับรถกระบะแบบที่คุณนักข่าวเห็นตามคลิปเลยลงมา
ก็พูดไม่รู้เรื่องนะคะลักษณะคล้ายๆคนเมาฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ
จอดหน้าร้านจอดจอดเลยเส้นขาวมาทางร้านเราแล้วแล้ว
แล้วทางนี้อยู่ตรงเคาน์เตอร์แล้วลูกสาวทอดลูกชิ้นอยู่ตรงตู้ลูกชิ้นและโต๊ะน้ำปั่น
รถเข้ามาจากทางนู้น มาก็พุ่งมาเลยพุ่งมาตีตลาปัด
ทำรถน้องกระเด็นไปทางนู้นแล้วรถเขาก็คาหน้าร้านตรงนี้
รถที่กระเด็นเป็นรถอะไร รถที่กระเด็นไปเป็นรถอะไร คะ
อีซูดีแม็กค่ะ เพราะรถเป็นรถของลูกค้าเขาจอดซื้อของ
สรุปแล้วชนรถชนร้านชนคน
ตำรวจนำตัวคนขับรถกระบะที่พูดไม่รู้เรื่อง
ไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพนังรองและจะนัดผู้เสียหายทั้งหมด
ไกล่เกลี่ยตกลงค่าเสียหายก่อนดำเนินคดีคนขับรถกระบะต่อไปค่ะ